สลับมาดูเรื่องของหลวงพี่ท่านหนึ่งโอ้โห

หลวงพี่บอกก็มีมีญาติโยมมานิมนต์
หลวงพี่บอกก็มีมีญาติโยมมานิมนต์หลวงพี่ไปออกงานอยู่บ่อยเลย
ถ้าใครมองว่าไม่เหมาะสมหลวงพี่ไม่ว่านะ
ก็แล้วแต่มุมมองของญาติโยมแต่ละคนก็แล้วกัน
ซึ่งหลวงพี่มีเจตนาจะให้ความรู้กับเยาวชน
และช่วยญาติโยมซ่อมรถที่เสียฟรีนะ

ไหนฟัง พระครู ใบดิกาสุพจน์สุวัจโนหน่อยครับ ไม่ได้เหตุผลเนาะจริงๆก็ไม่ได้ หลายๆคนก็มองอาตมาก็
จะไม่สำรวมมากอาจจะไม่ใช่กิจบ้างต้องขออภัยนะโยมนะต้องขออภัยด้วยกันแล้วกัน นี่หลวงพี่โดเรมอนนะมาฟังเจ้าอาวาสวัดบ้างไหมล่ะครับ
พระอาจารย์ก้านตองสิทธิธรรมโมครับบอกว่า
หลวงพี่โดเรมอนรูปนี้เนี่ยไม่ได้ได้มาจำพรรษาที่วัดมาสามเดือน
ในวัดไม่มีการซ่อมรถหรือว่าเปิดอู่แต่อย่างใดนะ

ส่วนเรื่องความชอบในการแต่งรถซ่อมรถเนี่ยอันนี้
อัตมาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวแล้วกันก็เป็นความชื่นชอบของหลวงพี่โดเรมอน
แต่ท่านเจ้าอาวาสท่านไม่ได้ห้ามนะ
แต่อันไหนที่มันเกินขอบเขตก็อาจจะมีเตือนบ้าง
ส่วนลูกศิษย์ลูกหาของพระโดเรมอนนั้นปัจจุบันก็ไม่ได้เข้ามาในวัด
ลูก ศิษย์เนี่ยจะ เป็นฝ่าย นิมนต์พระโดเรมอนไปหาข้างนอกวัดอย่างเดียว เท่านั้นครับ ที่บ้านเราไม่เห็น มีนะ แต่ไม่รู้ ท่านชอบนะ
เหมาะสมไม่เหมาะสมแล้วแต่ความเห็นของคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะนี่เพจดังก็เอาไปแชร์ต่อไงไม่ใช่เจริญพรละ
เจริญรีวิวเจริญค้าขาย